เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ทางธนาคารกรุงเทพก็มีการจัดกิจกรรม
เป็นการจัดพิธีถวายพระพรชัยมงคลขึ้น

ธนาคารกรุงเทพจัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล
เพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงความจงรักพักดี
เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
ครบ หกสิบหก พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม
โดยพิธีเริ่มขึ้นจากผู้บริหารพนักงานพร้อมเพียงกันบริเวณพิธี
ณ ลานด้านหน้าอาคารสำนักงานใหญ่ศรีลม
บริเวณพระชายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จากนั้นในชาติสิริโสพลพนิษฐ์
กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพ
ผู้แทนในพิธีกล่าวถวายพระพรชัยมงคล
ก่อนจะร่วมกันร้องเพลงสะดุดีจอมราชา

สรรเสริญพระบารมี เมื่อพิธีลานด้านหน้
เสร็จสิ้นลงขณะผู้บริหารธนาคารกรุงเทพ
ได้ร่วมลงนามถวายพระพรบริเวณ
แบงกิ้งฮอลล์เป็นอันเสร็จสิ้นพิธี